ยังอยู่ที่บรรยากาศของการรักษาพยาบาลหรือการป้องกันตัวไปที่โรงพยาบาลสนามแห่งนี้นะคะคุณ
ผู้ป่วยโควิดคนหนึ่งเนี่ยเขาอยากจะเล่นตะก้อเตะตะก้อออกกำลังกาย
คุณหมอคุณพยาบาลเห็นด้วยเชียร์กันยกใหญ่เลยค่ะเอาเลย
สวัสดีค่ะ
ประกาศแจ้งนะคะ ตอนนี้มีทีมตะกร้อชายอยู่บนลาน ที่ลานกีฬา หากใครสนใจสามารถร่วมวงกับพี่ๆเขาได้นะคะ ทางเราสนับสนุนค่ะ พวกเราขอเสียงปรบมือให้พี่ๆทีมตะกร้อชายหน่อยค่ะ นะ
เพิ่งจะจบไปเองกับโอลิมปิกรวมไปถึง
มรภัยบานกับพลิมปิกและรวมสิทธิ์ฮาราลิมปิก
อยากออกมาออกกำลังกายรวมกลุ่มกัน
เตะตะกร่อวงเนี่ยไม่ธรรมดานะ นอกจากจะเตะใช้แรงแล้วเนี่ย ต้องเล็งดี
แล้วเสียงมันต้องมี เอว ต้องยังไง

คือยังไงต้องให้สัญญาณเหรอว่าเราจะใช้อวัยวะส่วนไหน
คุณชนะเหมือนตอนกำลังเคล็ดขัดยอก

ค่ะคุณค่ะ คุณไม่เคยดูตะกร้อวงเหรอตะกร้อลอดห่วงอะ ไม่เคยเห็นแต่ไม่เคยเห็นคุณ ไม่เคยเห็นสภาพสภาพไม่เคย
ไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมลุกขึ้น คุณไม่ต้องดิฉันเอง

แต่ว่าสังเกตดูเขาก็ยืนห่างกันพอสมควร

น่าจะดีแหละปลอดภัยแหละได้ออกกำลังกายด้วย

เป็นบรรยากาศดีที่โรงพยาบาลสนามนะคะ